ช่วงเช้าของวันที่สิบแปดเมษายนที่ชายหาดจอมเทียน
ผู้ประกอบการร่มปักชายหาดเขาก็ไปเตรียมประกอบการของเขานะคะ
ปรากฏว่าไปเจอศพเป็นศพผู้หญิงนะคะ
ที่อยู่ในสภาพเปลือยท่อนล่างมีผ้าปิดคลุมไว้
แล้วก็ถูกทรายกลบอีกชั้นหนึ่งเสียชีวิตอยู่
ตรวจสอบไปก็เป็นศพของนางสาวมณีกัญญาเนธวัยสี่สิบห้าปี
เป็นพนักงานล้างจานร้านอาหารค่ะเสียชีวิตอยู่
ทีนี้ตำรวจเขาก็ตรวจสอบกันไปแล้วก็ไปเจอผู้ต้องสงสัยนะคะ
ผู้ต้องสงสัยก็คือนายวิชัยแท่งทองหรือว่านายว่าว
อายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวนครนายก
ที่เขาเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะเพราะว่าเนื้อตัวเขาเนี่ยเปลือเปื้อนทรายไปหมดเลย
แล้วตรวจสอบรองเท้าที่เขาใส่อยู่มันตรงกับรอยเท้าที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เลยคุมตัวนายว่าวคนนี้ที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ไม่ถึงห้าร้อยเมตรมาสอบปากคำ
นายว่าวจนมุมยอมรับสารภาพบอกว่าเขาได้มีเพศสัมพันธ์กับผู้ตาย
แล้วก็บอกว่าแต่ไม่ได้เป็นการข่มขืนนะผู้ตายยินยอม
ค่ะ นายว่าวเล่าให้ฟังว่าเขาก็เดินเตร็ดเตร่อยู่ริมทะเลค่ะ
เจอผู้ตายนอนไม่สบายอยู่ที่ริมชายหาดเห็นแบบนั้นก็สงสารนะคะ
เลยไปขอน้ำจากชาวบ้านมาลูบหน้าให้แล้วได้โซดามาขวดนึงก็เอามาล้างหน้าให้
พอผู้ตายอาการดีขึ้นก็เลยตอบแทนบุญคุณ
ไอ้การตอบแทนบุญคุณที่ว่านั้นคือ ยินยอมให้มีเพศสัมพันธ์ มีเพศสัมพันธ์
เอออะก็พูดกันไปฝ่ายเดียวเนาะเพราะว่าผู้เสียชีวิตเขาเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
ทีนี้จังหวะที่กำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่
นายว่าวบอกว่าอยู่ผู้ตายก็มีอาการชักเกร็งแล้วก็หมดสติไปเลย

คิดออกอย่างเดียวคือเอาทรายมากลบร่างสิเอาทรายมากลบร่าง
เพื่อดูดสารพิษออกจากร่างกาย

เห็นว่าป่วย มีอาการหอบ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ว่าเป็นอะไรนะครับ
เขาก็ด้วยความเขาบอกเขาเป็นคนเป็นพลเมืองดี
ก็เลยไปหาน้ำมารูปหน้าให้
แต่น้ำไม่มีเอาน้ำโซดามารูปหน้าแทนถูกไหม

ผู้หญิงเขาก็บอกว่าตอบแทนบุญคุณ
ให้กับ คุณวิชัยนายวิชัยคนนี้นะครับ
ตอบแทนด้วยอะไรก็ไม่ทราบนะครับ
ก็ทางนี้ไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้เสียชีวิต
หนูมีแต่ มีแต่โซดา กะให้ทรายมันดูดอะไรตัวเขา แค่ตัวเขาเฉยๆครับไม่ไม่ได้ ครับ ดูดอะไรอะ ดูดตัว คิดได้ยังไง
เอาทรายดูดตัว เอาทรายกบตัวจะได้มองไม่เห็นหรือยังไง
เปล่าให้เพื่อเพื่อก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยทรายมันจะดูดดูดอะไรในตัวออกไป